ซึ่งปีนี้ก็มีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว
แต่ว่ารูปแบบที่คลาสสิกก็ยังคงครองใจของคนหลายรุ่น
ที่เริ่มในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

ต่างกำลังเพลิดเพลินกับนิทัศกาลบอกเล่าเรื่องราว
และประวัติความเป็นมาของรถมอเตอร์สกูตเตอร์สุดคลาสสิก
ที่โลดแล่นอยู่บนท้องถนนทั่วทุกมุมโลก
มาเป็นเวลานานถึงเจ็ดสิบปี
นับตั้งแต่เผยโฉมออกมาเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
นิทัศกาลดังกล่าวจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เนฮอน
แห่งพิพิธภัณฑ์ศิลปะอิตาเลียนยิว
สามารถดึงดูดคนหนุ่มสาวและผู้สูงอายุ
หลงไหลในการออกแบบของจักรยานยนต์จากอิตาลีเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี
มาจากภาษาอิตาลีที่แปลว่าตัวต่อ
เป็นยานผ่านะที่ผู้คนทั่วยุโรปนิยมซื้อไว้ใช้ขับขี่

เนื่องจากรถยนต์สมัยนั้นมีราคาค่อนข้างสูง
เรื่องโรมันฮอลิเดย์ที่นำแสดงโดยเกกอรี่เป๊กและออเดย์เฮปเบิร์น
จนกลายเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในยุค ห้าสิบ
แม้นับจากนั้นกระแสของมอเตอร์สกูเตอร์ดังกล่าวจะขึ้นขึ้นลงลง

แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้
เนื่องจากผู้คนต่างพากันมองหาการขนส่งที่เรียบง่าย

ผู้คนที่พบเห็นก็มักจะยกนิ้วให้
และบอกด้วยว่ารถของเขาสวยมากๆ
นอกจากนี้เขายังคิดว่าเป็นเรื่องดี
ที่มีการฟื้นฟูประวัติศาสตร์ความเป็นมาของยานพานะดังกล่าวขึ้น
เพราะเรื่องราวของสกูตเตอร์เหล่านี้ยิ่งใหญ่กว่าที่ทุกคนคิด
เนื่องจากความพิเศษเฉพาะตัว และชิ้นส่วนเดิมของตัวรถจำนวนมากที่ยังหลงเหลืออยู่
และทำขึ้นเป็นพิเศษในอิสราเอล ซึ่งเป็นรุ่นที่ดัดแปลงให้มีที่นั่งด้านข้างตัวรถ
สำหรับความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้
อย่างรถเข็นสองล้อขนาดใหญ่มาจัดแสดงให้ได้รับชมกันด้วย
ซึ่งเคยผลิตในโรงงานในเมืองเทลอาวีฟ
ที่ครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของเมื่อปี สองพันสิบแปด
และนิทรรศการนี้ก็ดีสำหรับใจของเขาเป็นอย่างมาก